เป็นรูป ดูมาตรฐานนะคะ

นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองทดลองเผาดูนะคะ

ดูนะคะว่ามันลุกไหม ทำมาจากพลาสติกจริงหรือเปล่าคะ
นี่นะคะ ลุกนะคะ แผ่นต่อแผ่น
เห็นไหมคะ ลุกนะคะ ถ้าเป็นขนมปังถ้าเป็นขนมปังมันจะไม่ลุกอย่างนี้นะคะ
นี่ลุกแบบพลาสติกนะ ดูนี่เปลวเปลวที่มันออกมานะคะ
นี่ขนมปังที่เราที่มันมาให้เรากินนะคะ เสียเงินซื้อโทษมาหาตัวเราเองนะคะช่วย
กรุณาช่วยบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้องนะเพราะอย่าทานนะฮะ
ขนมปังจากเมืองขนมทุกชนิดที่มาจากเมืองจีนห้ามทานนะคะ ดูนะคะ

แล้วเหม็นมากเลยถ้าเผื่อมีกลิ่นออกไปได้จะบอกเลยว่ามันเหม็นมากๆเลยค่ะ